เป็นเมนูที่เรานำมาจากในซีรีส์เกาหลี

เทศของคนจีนเหรอมาล่า สนับสนุนโดย Mitsubishi Mirage ใหม่ให้
คุณมากกว่าที่คิด สวัสดีคุณผู้ชมค่ะได้

อีกเช่นเคย โดยเล่าเส้นเป็นเรื่อง on tour วันนี้นะคะ ขอต้อนรับเดือนมิถุนายนกับแคม
เป็นร้านเด่นตลาดดัง
ที่คุณผู้ชมนะคะจะได้อิ่มอร่อยและได้รับความรู้ไปกับเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติใน
ตลาดนัดชื่อดังกันแบบเต็มๆและจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่

ไปฟินกับบรรดาพ่อค้าหล่อแม่ค้าสวยที่มาพร้อมกับ
เมนูเส้นขึ้นชื่อของแต่ละร้านกันมาแล้ว

สัปดาห์นี้เราจะขอเพิ่มดีกรีความสนุก
โดยเริ่มต้นการเดินทางสุดมันในแคมเปญ

กับเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ค่ะ

ตลาดนัดที่รวบรวมไลฟ์สไตล์ของเหล่าวัยรุ่นเอาไว้มากมาย
แถมยังมีเมนูเส้นอนาชาติอร่อย
ให้เราได้สืบสาวเรื่องราวกันอีกด้วย
วันนี้อาจจะต้องเดินทางไกลกันสักหน่อยนะคะ

สำหรับคุณน็อตเนี่ยเป็นเรื่องสบาย
ก็เฮียเขามั่นใจเพราะคู่ซีคันนี้
เขามีระบบเสริมความปลอดภัยอัจฉริยะ
ที่มีระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง
พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็วที่ความเร็วต่ำ
ที่จะช่วยเตือนพร้อมชะลอความเร็วเมื่อเกิดความเสี่ยงที่จะชนรถคันหน้า

จึงทำให้ทุกครั้งที่ต้องเดินทางก็อุ่นใจนั่นเองค่ะ
จะได้เต็มอิ่มกับสี่ร้านสี่เมนูอย่างจาจังเหมียน
เมนูเส้นยอดฮิตในซีรีส์เกาหลีจากร้านติ่งเกาหลีเจ้าดัง
ต่อด้วยราเมนซุปพริกไทยดำจากร้านราเมนน้องใหม่

เตี๋ยต้มยำฟรุตทรัครสจัดแบบไทยจากฝีมือของชาวฮ่องกง
ปิดท้ายด้วยเมนูเส้นหม้อไฟเสชวนสุดอลังการ

แนะนำว่าวันนี้ห้ามลุกไปไหนเด็ดขาดเลยแหละค่ะ

พบกับผมวาริสเฟื่องรมในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
วันนี้นะครับเรามาออนทัวร์กันที่ตลาดหัวมุมมาร์เก็ต
ที่รวบรวมสินค้าไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นไว้มากมายนะครับ

มาไม่นานเนี่ยได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปเพียบเลยครับผม
แต่ว่าไม่ได้ช้อปปิ้งจนเพลินนะครับ
ยังไม่ลืมภารกิจที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาร้านเส้นอนาชาติครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมไปลุยพร้อมกันเลยครับ

ร้านนี้มีชื่อว่าติงเกาหลี
ซึ่งถ้าฟังจากชื่อร้านแล้วหลายคนอาจจะคิดว่า
นี่มันร้านขายอัลบั้มเพลงเกาหลีหรือเปล่า

เขาเนี่ยเป็นร้านอาหารเกาหลีเจ้าดังประจำตลาด
ที่มีเจ้าของร้านเป็นติ่งเกาหลีตัวจริงเสียงจริง
เรารีบตามไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ

ติ่งเกาหลีเป็นชื่อเอ่อที่เขาเรียกกันเป็นภาษาวัยรุ่นสมัยใหม่
สำหรับคนที่แบบชอบหรือว่าคลั่งไคล้ความเป็นเกาหลี
ดารานักร้องศิลปินอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งเรา

ชอบผลงานมากกว่าชอบแบบว่าซีรีส์ชอบดูอะไร

ซีรีส์เกาหลีที่ชอบที่สุดคือเรื่องอะไร?
ก็เลยเป็นที่มาของติ่งเกาหลี

ก็ดูผมก็รู้จักพี่ ดูดูดูพี่ดู ดูดูด้วยความที่ดูซีรีส์เกาหลีด้วยความที่เอามาใช้กับผมเรียน เออ ขอบคุณที่รู้จักกัน
ภาพยนตร์ด้วย ใช่ก็เลยแบบว่าชอบทางแสงชอบวิธีการเขียนบทของเขาวิธีการดำเนินเรื่องอะไรอย่างนี้ เพื่อมาปรับใช้ตอนเรียนด้วย ครับผม อืม
เห็นบอกว่ามีบอกว่าเป็นเมนูเด็ดซีรีส์ดัง
ใช่ เป็นเมนูที่เรานำมาจากในซีรีส์เกาหลี
ที่เราดูเราเห็นเราอยากกินเราอยากทาน
แต่ว่ามันหาทานในในเมืองไทยไม่ได้
บางทีเป็นเมนูที่นางเอกทำให้พระเอกกิน

ซึ่งมันเมนูที่แบบมันอยู่ในหนังอย่างเดียวอะ เรา

ก็คือถ้าคุณเป็นแฟนซีรีส์เกาหลี

มาร้านติ่งเกาหลีคุณก็ได้กินอาหารที่อยู่ในซีรีส์เกาหลีเกือบทุกเรื่อง

ที่เด็ดจริงแล้วก็อยู่ในซีรีส์ดัง
แล้วเรามารู้เรื่องของการทำอาหารเกาหลีได้ไง
ก็ดูไปแล้วก็แฟนเนี่ยชอบแบบว่าศึกษาข้อมูลจากเอ่ออาหารเกาหลี
แล้วก็ชอบแบบทำกินกันเองอะ
เวลาเราดูก็เอ้ยหิวอะไปทำให้กินหน่อย

ใช่ แล้วก็เขาเขาหมักกิมจิเองอะไรเองตั้งแต่ตอนนั้นแล้วใช่ไหมอ่า
ก็คือแฟนก็เป็นคนที่ชื่นชอบซีรีส์เกาหลีเหมือนกัน

แต่ว่ารายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเราเนี่ย
จะต้องมาลองทานเมนูเส้นของเกาหลี นั่นคือเมนู จาจังมยอนมาจากซีรีส์เรื่อง จาจังมยอนครับ
Coffee Prince ครับผม Coffee Prince นะครับก็เป็นเรื่องหนึ่ง
โด่งดังในประเทศไทยมากแล้วก็มีแฟนคลับในประเทศไทยเยอะจริง
ริงๆนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาต เข้าไป นั่งโต๊ะนี่ไง โต๊ะนี้เลย ว่าง อยู่พอดี เดี๋ยวนั่งโต๊ะนี้นะ แล้วเอาเตรียมไว้แล้วใช่ ครับ
จางจางยังเอามาให้จัง เออเอามาให้กินหน่อยนะ ได้ จาจังเมียอน โอเคครับผม จาจังมยอนหรือที่คน
ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากค่ะซึ่งก็จะมีซอส
เมนูเส้นของเกาหลีชื่อว่า จาจังมยอนเป็นเหมือนบะหมี่ดำของเกาหลีครับ

ก็จะเป็นซอสถั่วดำที่เรานำเข้ามาจากเกาหลี
ข้างในก็จะมีแตงกวา มีหัวหอมใหญ่ มีไก่แครอท
ผักรวมหลายๆนานาชนิดอยู่ในนั้น
โดยปกติแล้วนะคะเมนูจาจังเหมียนนี้
นิยมใส่หมูสับลงไปเสียมากกว่าค่ะ

เขาเลือกใช้เนื้อไก่บดแทนหมูสับ
นั่นก็เพราะว่าอยากให้ลูกค้าที่นับถือศาสนาอิสลาม
ได้ทานอาหารเกาหลีอร่อยแบบนี้ได้ด้วยนั่นเองค่ะ

ให้เส้นเนี่ยติดกับ ใช่ อ่าติดกับตัวซอส

ของเส้นไทยเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่ซึมซับตัวตัวซอส อืม
เวลากิน แล้วอร่อยเนี่ย

ครับ

เส้นนุ่มมากแล้วก็มันมันก็ดูดซอสได้ดีจริงจริงครับ
แต่รสน้ำซอสของเกาหลีมันก็ไม่ได้มีรสจัดจ้านอะไรเท่าไหร่
ใช่มันจะมันจะเนียนๆไป
เออมันนัวนัวมัน มันแบบไม่ได้มี นัวๆ ลึกๆอะผมว่าผมใช้คำศัพท์ว่าอาหารเกาหลีแล้วจะรสลึก
ซึ่งซึ่งของไทยจะมีเผ็ดเปรี้ยวหวาน เค็มอะไรเงี้ยแต่ของเกาหลีผมรู้สึกว่ามันลึก อ่า
อันนี้บอกว่าไก่ของเราเนี่ยเป็นสูตรของทางร้านพิเศษกว่าที่อื่นด้วยใช่ไหม

ก็มันเราคิดสูตรขึ้นมาเองเพื่อให้ให้มันตอบโจทย์กับลูกค้าของเรา

ใช่ตัวไก่ใช่ตัวแป้งตัวสูตร
ด้วยนะ ใช่ ซึ่งลูกค้าว่าไงที่นี่ อร่อย.

แต่ว่าตัวตัวหนังไก่มันกรอบ แล้วน้ำซอสจะออกรสหวานแล้วก็เผ็ดปลาย ใช่ครับ
ใช่ครับ เมื่อเราที่กลืนไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเออในปากเราจะ ใช่ไหมครับผม
มันเผ็ดเผ็ดนิดนึง ใช่ใช่ใช่ใช่มันเผ็ดเพราะถุงมือปะวะ ช้าๆ

พูดถึงจุดเริ่มต้นของติ่งเกาหลีกันก่อนดีกว่าเปิดมากี่ปีแล้ว
ยังไม่ถึงปีครับ เราเปิดครั้งแรกวันที่ หนึ่ง กันยายน
ปีที่แล้ว ยังยังยังยังไม่ถึงปีเลยเหรอ แล้วเสียงตอบรับลูกค้าเป็นไง
ก็ดีมากครับผมจนตั้งตัวไม่ทันกันตอนแรกๆ
จากตั้งตัวไม่ทันตอนนี้ก็เลยเป็นตั้งตัวได้แล้ว

คิดว่าอะไรทำให้ทำให้มีลูกค้าเยอะทำให้คนติดอกติดใจร้านติ่งเกาหลี
ผมว่าด้วยด้วยรูปแบบการทานแบบที่มันเป็นเกาหลีจริงๆข้างทาง
เวลาคนไทยไปเที่ยวประเทศเกาหลีเนี่ยก็อยากจะมานั่งทานแบบนี้
เพราะมันเห็นในซีรีส์เกาหลี แล้วก็รสชาติที่เราถูกปรับให้มันเข้ากับคนไทยแล้ว
อย่างที่บอกบรรยากาศร้านเนี่ยถ้าเราไปเกาหลีก็จะเป็นเต็นต์อย่างเงี้นะ

พอดีตอนนี้มันเป็นช่วงฤดูร้อนเนาะก็เลยพับม่านขึ้น
ถ้ามันฤดูหนาวเนี่ยเราม่านลง หน้าฝนเราม่านลงมันก็จะได้บรรยากาศแบบเกาหลีเลยจริงๆ

ดีไซน์เองทุกอย่างเราออกแบบด้านในถ้าเราเข้าไปด้านในจะเห็นโลโก้ร้านอะไรตรงนี้หมดเลย อ๋อ
เปิดมาไม่ถึงปีวันนี้ปัจจุบันเนี่ยเสียงตอบรับดีมาก

ตอนนี้รวมสาขาผมเป็น แปด แล้วก็กำลังจะเปิดอีก สอง สาขา

เราเป็นเจ้าของเองหมดหรือว่าขายแฟนชาย

ก็คือถ้าใครสนใจอยากจะซื้อเฟรนชายไปเปิดเราก็ขายให้

จากความชื่นชอบภาพยนตร์เกาหลีซีรีส์เกาหลี

ที่แบบว่าเป็นเด็กวัยรุ่นอายุเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบหกครับ

ให้กำลังใจน้องที่แบบอยากจะมีธุรกิจของตัวเองมากหน่อย

ก็ผมว่าความคิดสร้างสรรค์หรือว่าไอเดียเนี่ยมี

บางทีเวลาเราอาบน้ำหรือว่ากินข้า

เราเก็บความคิดนั้นเอาไว้
จดเอาไว้แล้วก็พยายามทำออกมาให้เป็นจริง

ในสังคมนี้มันยังมีอะไรที่เรารู้สึกว่าขาดอยู่
แต่ว่าเราไม่รู้ตัวหรอก

สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาก็เป็นธรรมดาที่คนจะตอบรับ
ถ้าทำอย่างนี้ได้คุณเป็นอายุน้อยเอาคนละรายการ
โอเคก็ถือว่าถือว่าประสบความเร็จนะ

อนาคตจะขยายสาขาเพิ่มเติมอีกไปเรื่อย
เมนูแนะนำที่นี่นอกจากตรงนี้มีอะไรอีก
ที่ลูกค้าจะมาทานบ่อยๆก็จะเป็นต๊อกโบกีชีสพ่นไฟ
บีบพ่นไฟ ใช่ก็จะเป็นต๊อกโบกีเดี๋ยวที่เราเห็นในซีรีส์น่ะ
ของเราจะเอาชีสมาแล้วก็ burn ให้กันหน้าโต๊ะสดๆเลย

และนี่ก็คือเรื่องราวของร้านดังแห่งตลาดหัวมุมแห่งนี้
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปรู้จักกับร้านราเมนน้องใหม่กันบ้าง

แล้วกลับมาออนทัวร์กันต่อช่วงหน้าค่ะ